มาดูต่อกันที่พระเอกหนุ่มหล่อมาสเข้มคนนี้กันบ้างดีกว่า

กลับมาด่งดังเปรี้ยงปร่างจากละครเรื่องกงกรรมนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลายคนติดตามกันว่า
หลังมานะงานเขาก็ชุกขึ้น

หล่อดูดีแบบนี้ไปพบแพทย์มาหรือเปล่านะคะ

ค่าตัวพุ่งปรี๊ดเห็นว่าพุ่งไปสิบเท่าเลยค่ะ
จนเจ้าของงานเนี่ยไม่กล้าจะจ้างแล้ว
จริงหรือเปล่าไปฟังเพชรธกฤษหน่อยค่ะ

คนชมครับว่าไปทำอะไรมาดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้

ดูแลทิทเมนต์หน้าตัวเองแล้วก็ให้วิตามินซีตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่แพงครับเราเราเอาประสิทธิภาพการทำงานมากกว่าผลงานที่เราได้ออกไปให้ให้กับคนได้ดูทั้งประเทศเนี้ย
ผิวขาวขึ้นก็ดูหล่อขึ้นอาจจะดูแลตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ